แล้วก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ
เราต้องขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับทั้งสสผู้สมัครสส
ทีมงานของพรรคทั่วประเทศพนักงานพรรคนะครับผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคเราทั้งหมด
ที่ต้องมา ลำบากนะครับแล้วก็มาลุ้นระทึกมากังวลใจนะครับกับ การการแสดงออกของพิธาของผม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ภาพและคลิปของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและอาจารย์ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะ
ก้าวหน้าที่ถูกปล่อยออกสู่สาธารณะเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์หลังปรากฏข่าวความขัดแย้งในช่วงเช้าวันเดียวกันยังไม่
ทันข้ามคืนรอยร้าวก้าวไกลถูกประสานสนิทไม่เหลือร่องรอยบาดแผลเลยแม้แต่น้อย
ทำเอากองแช่งบางกลุ่มและบางพรรคผิดหวังไปตามๆกันเพราะคิดว่าโอกาสสกัดดาวรุ่ง
กำลังจะมาอยู่แล้วเชียวกลับมาเคลียร์กันง่ายๆแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไง
เมื่อสืบสาวราวเรื่องเบื้องหลังของการประสานรอยร้าวครั้งนี้
ได้ความว่าเป็นการฉายเดี่ยวของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจที่เป่ามนต์
ทำให้นายปียบุตรกับนายพิธากอดคอเคลียร์ใจกัน
เพราะนายธนทรเป็นคนที่ทั้งคู่ยอมรับ
ในงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับคุณทิมพิธาและอาจารย์ปีบุตร
ก็ไปร่วมสังสรรค์ด้วยซึ่งก่อนที่จะไปที่งานสังสรรค์ทั้งคู่
ก็มีการเปิดอกเปิดใจพูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาความเห็นที่ไม่ตรงกัน
จนนำมาสู่การแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันในที่สาธารณะนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าทั้งสองท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะครับมีวุฒิภาวะมากพอ
ที่จะ ถอยคนละก้าวนะครับยอมรับผิดของตัวเอง
แล้วขอโทษซึ่งกันและกันนะครับซึ่งทำให้ บรรยากาศมันออกมาดี
พอทั้งสองท่านซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญ
กับพักอนาคตใหม่ก้าวไกลนะครับมีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งเหมือนเดิม
บรรยากาศในงานเลี้ยงสังสรรค์เมื่อวานจึงเป็นไปได้ด้วยดีครับ
เหตุที่ธนาธรต้องเร่งปิดจ็อบเพราะรู้ดีว่า
คืนปล่อยไว้ปัญหายืดเยื้อออกไปจะไม่เป็นผลดีต่อพรรคก้าวไกล
และไม่เป็นผลดีต่อการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้
มีหนำซ้ำจะกลายเป็นผลเสียที่กัดกร่อนพรรคต่อไปในระยะยาวอีกด้วย
แม้แต่นายพิธาก็ยอมรับว่าการทำงานการเมืองมีบ้างที่เข้าใจไม่ตรงกัน
แต่เมื่อปรับจูนแล้วก็ไม่มีอะไรคาใจ
ถือเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
ตอนนี้เข้าใจกันแล้วทำให้เราฮึกเหิมมากขึ้น

แต่ว่าพอเราได้ปรับความเข้าใจกันแล้วเนี่ย
มันก็สามารถที่จะทำให้เราทำงานต่อกันไปได้
แล้วก็มั่นใจว่าเวลาที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีเวลาในการที่จะสู้ศึกเลือกตั้งอย่างเต็มที่ต่อไป
ก็หวังว่าเราจะสามารถที่จะทำงานไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับนายพิธาและนายปิยบุตรเป็นหนึ่งในบทเรียนวิชาการเมือง
ที่ทั้งคู่ต้องเรียนรู้และสะสมประสบการณ์

ความขัดแย้งทางความคิดเป็นเรื่องปกติ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องรับฟังเหตุผลของกันและกัน
นี่จึงเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน